อีกหนึ่งคลิปก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียลเหมือนกัน

ถูกชายอีกคนนึงทำร้ายร่างกายอยู่ครับ
ลูกสาวพยายามจะร้องไห้ร้องขอให้หยุด
แต่ก็ไม่หยุดยังคงทำร้ายต่อต่อหน้าลูกแบบนั้นแล้วก็พูดแบบถากถาง
ขึ้นมาประโยชน์หนึ่งว่าไม่มีอาวุธห้าร้อยบาทครับ
แท้ เออ ห้าร้อย
ได้ยินไหมฮะไม่มีอาวุธห้าร้อย
แม่คือคนทำเนี่ยก็มากับลูกกับเมียด้วย
แล้วทำต่อหน้าเนี่ยเด็กเขาลูกเขาก็ยืนมองอยู่
ร้องไห้ร้องใช้ความรุนแรงต่อหน้าเด็กนะ
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นชุมชนห้วยโมงพัฒนา
จังหวัดสกลนครครับมีชายวัยกลางคนที่มากับ
ภรรยาแล้วก็ลูกน้อยที่ขับมอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่
ไปทำร้ายร่างกายชายซึ่งเป็นคู่กรณี
หน้าลูกสาวที่ยังเป็นเด็กยืนร้องไห้อยู่เมื่อสักครู่
แม้ว่าเด็กคนนี้จะร้องไห้และพยายามจะห้ามปราม
ให้ทำร้ายพ่อของเขาก็ตามแต่ว่าชายคนนี้ก็ยังชี้หน้าต่อ
ต่อว่าเด็กด้วยแล้วก็ยังลงมือทำต่อด้วย
แล้วก็ทำต่อหน้าเด็กแล้วก็ชาวบ้านย่านนั้นก็มีการถ่ายคลิปไว้

ไม่มีอาวุธห้าร้อยนะฮะก่อนที่คลิปจะจบลงเท่านั้น
และคลิปนี้ก็ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ก็มี
วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมมากมายตามมา
เหตุดังกล่าวเกิดขึ้น ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรจังหวัดสกลนคร
ก็เรียกผู้ถูกทำร้ายคือนายวิไลพงศ์อินธรรม

คนนี้เขาทำงานเป็นคนรับจ้างปั่นสำล้อ

ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยอยู่ชุมชนเดียวกันนี่แหละครับแล้วก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลในคลิปจริง
จากการสอบถามนายวิไลคนที่ถูกทำร้าย
บอกว่าวันเกิดเหตุตั้งวงกินเหล้ากัน

นายวิไลเขาบอกว่าเขาเข้าไปห้ามปราม
แต่ว่าสิ่งที่นายวิรัยบอกว่าเข้าไปห้ามปราม
มันตรงข้ามกับผู้ก่อเหตุที่เขาเล่าให้ฟัง
คือนายอนันต์ผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาให้การบอกว่า
นายวิไลไม่ได้ไปห้ามปรามเลย
แต่ว่าไปยุให้พี่ชายเนี่ยคว้ามีดไปฟันเขา

ก็เลยไปทำร้ายร่างกายกันตามที่ปรากฏในคลิป
และก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำร้ายร่างกายกันมาก่อนนะฮะ

จากนี้ไปก็จะมีการนำตัวผู้ก่อเหตุ
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องของข้อหาทำร้ายร่างกายนั่นเอง

เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่าอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องเท็จ
แต่ว่าที่ต้องดำเนินการซึ่งหน้าก็คือ

ต้องใจเย็นกันหน่อยนะอากาศเริ่มเย็นแล้ว